คุณผู้ชมครับข่าวเที่ยงนี้ได้เวลาที่คุณจะติดตามข่าวใหญ่กันแล้วนะฮะ

ใช่ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เดี่ยวด้วยนะ
ใหญ่คู่คือมากันเป็นแม่ลูกช้างป่าค่ะคุณผู้ชม
แล้วมันก็ข้ามถนนจังหวะที่ข้ามถนนรถเขามา
เป็นรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์รถเทรลเลอร์เนี่ย
ใช่แล้วทีนี้ก็เบรกไม่ทันสิคะ
มันก็เลยทำให้รถพลิกคว่ำตกลงไปที่ร่องกลางถนน
คือทั้งคนทั้งช้างเจ็บนะคะคุณผู้ชม
นี่เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นช่วงตีห้าที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้เองค่ะ
ตำรวจสพหนองใหญ่ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้เป็นอุบัติเหตุรถเทรลเลอร์สิบแปดล้อเนี่ย
ชนช้างป่าบนถนนสายสามสี่สี่ขาเข้าชนบุรีตรงอำเภอหนองใหญ่นะคะ
จุดที่เกิดเหตุก็ไปเจอรถเทรลเลอร์สิบแปดล้อ
พลิกตะแคงอยู่อยู่ที่ร่องกลางถนนสภาพเสียหาย
แล้วก็มีคนเจ็บคือคนขับนะคะ
คนขับเขาก็เจ็บปวดขาท่อนล่างแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคนขับคือนายสมพงศ์บุญช่วย
อายุ ห้าสิบสี่ ปี แล้วเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเอ๊ะรถตู้เกี่ยวอะไรด้วย
กระจกมองข้างด้านซ้ายเนี่ยเสียหายแล้วมีผู้โดยสารอยู่เต็มรถเลยนะคะคุณผู้ชม
มีคนขับคือนายชาตรีก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเนี่ย
แล้วมันเป็นช่วงขึ้นเนินผมขับอยู่เลนขวา
รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อยู่เลนซ้ายก็วิ่งตีคู่กันมา

ผมเห็นช้างป่าสองตัวตัวใหญ่ตัวเล็กอยู่กลางถนน

แต่ว่ารถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์รถเทรลเลอร์หลบไม่ทัน
ก็เลยไปชนช้างตัวเล็กน่าจะเป็นตัวลูกอะค่ะ
จนรถเสียหลักตกลงไปในร่องกลางถนน
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมช้างเองก็เจ็บนะ

คือช้างมันก็ตกลงไปนอนอยู่ในร่องน้ำ
คนขับรถบรรทุกนี่ก็รถพลิกไปในร่องน้ำแล้ว

ทีนี้คนขับรถตู้ก็เลยต้องเรียกชาวบ้านมาช่วย

เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าช้างสองตัวนี้

ก็น่าจะเป็นแม่ลูกกันเดินออกมาหาอาหารกิน
ช้างเท่าที่ดูสภาพที่ตกลงไปในร่องกลางถนนเนี่ย

ต้องรอให้สัตวแพทย์จากศรีราชามาดูอาการก่อน
แล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายช้างเอาตัวไปรักษาต่อไปด้วยนะคะ
ดูสภาพรถสิ